ใกล้วาเลนไทยแล้วค่ะหลายคนก็รอคอยว่าจะซื้ออะไรดีหรือจะพาคนรักไปไหน
ไปญี่ปุ่นค่ะเพราะว่า มีร้านราเมงแห่งหนึ่งนะคะ
เขาได้คิดเมนูใหม่ราเมงช็อกโกแลตเอาใจคนรักเอาใจคู่รักแน่นอน
ไปดูว่าเมนูนี้จะหอมหวานแค่ไหนกันค่ะ
แต่รสชาติสิจะเป็นยังไงคุณเนาะ
เก๋ไก่แน่นอน ร้านเมงโชโตเกียวร้านราเมงในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น
ผุดไอเดียแปลกนี้เพื่อมาต้อนรับวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
โดยเพิ่มเมนูเอาใจคนชอบความหวานอย่างราเมงช็อกโกแลตถ้วยนี้
ราเมงชามนี้นะคะก็จะเสิร์ฟในน้ำซุปแกะพร้อมกับหมูสไลด์บาง
แล้วก็ ที่สำคัญเลยช็อกโกแลตก้อนใส่ลงไปในน้ำซุปแบบนี้แหละ
ลงไปเลยนะ ซึ่งนายโทโมะฮารุโชโนะเนี่ยซึ่งเป็นคน
ที่คิดค้นสูตรนี้บอกว่าเขาทดลองใส่ช็อกโกแลตในอาหารประเภทต่างๆมาเก้า
ปีแล้วนะแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาลองใส่ช็อกโกแลตใน
ราเมงค่ะซึ่งหลังจากที่เริ่มขายเมนูนี้
ก็มีลูกค้าสนใจมาลองชิมแล้วกว่าโอ้โหจำนวนนับไม่ทั่วเลยล่ะ
น่ากินอะ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าจะลงตัวแต่ว่ายอดขายร้อยชามในสี่วันแรกนะคุณ
และก็ยังมีลูกค้าชมว่าโอ้โหรสชาตินี่เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
หลายคนฟังแล้วก็อยากจะมาลองชิมต่อแถวกันยาวเลยนะคะ
ว่าราเมงช็อกโกแลตจะเป็นอย่างไรสำหรับเมนูนี้
เตรียมเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ลองจนถึงวันวาเลนไทยนี้เท่านั้นนะคุณ
เราพกช็อกโกแลตไปเองได้ไหมเวลาเราไปทานราเมงและแอบเติม

เอาอย่างนี้คุณไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านแล้วคุณเอาช็อกโกแลตใส่ดูนะ